วันนี้เดินทางมาร้องเรียนกับปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เรื่องการตรวจเชื้อ
ที่ผิดพลาดทำให้ชีวิตของคุณมณีรัตน์ห้าปีที่ผ่านมา ทั้งครอบครัวเนี่ย
เมื่อล่าสุดทางทีมงานของเราลงไปที่นั่นเขาอ้างว่าเครื่องมือทางการแพทย์ผิดพลาด
เครื่องมือทางการแพทย์ผิดพลาดได้หรือครับ เราต้องมีคำตอบเรื่องนี้
แผ่นตรวจยี่ห้อที่โรง ตรวจของหนูก็ยังมีปัญหาอยู่
ก็เลยส่งเลือดหนูไปโรงพยาบาลมหาราชโรงพยาบาลมหาราชตรวจแผ่นตรวจยี่ห้อที่ดีที่สุดให้หนู
ลำบากทรมานมากค่ะการเป็นอยู่ในสังคมโดนรังเกียจ
คือจะทำอะไรทำมาหากินจะไปไหนคือสังคมสายตารังเกียจ
ลูกหนูไปโรงเรียนโดนล้อเพื่อนล้อแม่เป็นเอดแม่เป็นเอด
คือลูกก็เหมือนเด็กมีปมด้อยไปด้วยค่ะ ขอสิทธิความเป็นธรรม
ขอขอให้หนูได้อยู่ในสังคมด้วยอย่าได้รังเกียจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็เป็นข่าวที่ได้รับความสนใจนะคะ
จริงทางรายการถามตรงเคยจัด กรณีแบบนี้ไปแล้ว
หนึ่งครั้งเมื่อช่วงสองปีก่อนนะคะตอนนั้นก็เป็นทนายอีกท่านหนึ่งได้รับ
เรื่องร้องเรียนเหมือนกันแล้วก็มีการพิสูจน์กันไปนะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องซึ่งบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะคะว่า
ทางโรงพยาบาลที่ถูกอ้างอิงถึงเนี่ยเรายังไม่ได้ ใครที่จะพูดให้นะคะ
แล้วก็เราได้ลองสอบถามข้อมูลกลับไปในพื้นที่แล้วเนี่ยนะคะ
ก็ได้ข้อมูลชุดหนึ่งซึ่งก็น่าสนใจ
แต่ก็ขออนุญาตที่จะไม่ให้ข้อมูลชุดนี้ผ่านทางรายการเราเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของการที่จะมีการตรวจสอบนะคะ
ว่าเป็นจริงเท็จประการใดสำหรับผลที่ตรวจออกมา
หรือแม้กระทั่งถ้าถ้านะคะถ้ามีความผิดพลาดจริง
จะมีการสอบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ
จะมีคนที่ถูกลงโทษหรือเปล่าอันนี้จะอยู่ในขั้นตอนแน่
สำหรับการไปร้องเรียนเรื่องนี้นะคะ
โดยทนายรณรงค์พาคุณมณีรัฐไปเนี่ย
ก็ได้รับเรื่องแล้วเรียบร้อยในพื้นที่ก็ทราบเรื่องแล้วเรียบร้อยนะคะ
ส่วนว่าจะจัดการแบบไหนต้องตั้งกรรมการขึ้นมา
สอบทั้งข้อเท็จจริงของผลสอบทั้งข้อเท็จจริงของผู้ปฏิบัติงานล่ะนะคะ
ทีนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันในรายการวันนี้
และถ้าระหว่างรายการเราสามารถต่อสายใครเพื่อให้ความเห็นในมุมอื่นนะคะ
ไม่ได้แปลว่าความเห็นด้านอื่นนะคะ
ความเห็นในมุมอื่นอาจจะไม่ได้แย้งกันเลยก็ได้เนี่ยนะคะ

ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
และผู้ร้องเรียนนะคะคุณมณีรัฐคงหอมสวัสดีค่ะ

จริงแล้วเป้าหมายคือก็แค่ไปที่กระทรวงสาธารณสุขเท่านั้น
ใช่ครับเพราะว่าทางโรงพยาบาลในพื้นที่บอกว่า
ถ้าจะเอามากกว่านี้ไปยื่นกระทรวงเอา

ถ้าอยากจะได้มากกว่าที่โรงพยาบาลเสนอให้ห้าหมื่นเนี่ย

ตัวเลขที่ออกมามันคือห้าหมื่นตามข่าว

มณีรัฐซึ่งห้าหมื่นนี่คือคุณมณีรัฐรับมาหรือยัง

แล้วคุยกันตั้งแต่ปีไหนคะห้าหมื่น
แต่เจ็ดมิถุนาเขาให้หนูไปเจาะเลือดแล้วก็นู่นปีนี้ค่ะ ปีนี้แหละเจ็ดมิถุนาใช่ไหมคะเจ็ดมิถุนาหกสองให้ไปเจาะเลือด
ในค่าเสียหายที่ตรวจเลือดผิดไปค่ะ
เยียวยาเบื้องต้นเนี่ยครอบคลุมเงื่อนไขยังไงบ้างคะ
คือแค่นั้นเขาบอกว่าโรงพยาบาลช่วยเหลือได้แค่นั้น
แต่ว่าเขาส่งหนังสือมาหนูก็ยังไม่เคยได้ไปรับ
หนังสือเพิ่งมาถึงหนูประมาณห้าวันที่แล้ว

ตอนที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ได้มีการนั่งคุยกันเรื่องเงินไหม

โดยตอนที่คุยกันได้มีการเซ็นเอกสารหรือตบปากรับคำอะไรไหมคะ
ไม่ได้เซ็นเอกสารมีแค่การเซ็นไก่เกลี่ยที่ศูนย์ดำรงธรรมว่า
มีการได้ไปไก่เกลี่ยเรียนเรียบร้อยแล้วที่ศูนย์ดำรงธรรมค่ะ
ไม่ใช่ที่โรงพยาบาลคือหรือเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมมาโรง
ไม่ใช่ค่ะเขาไปจัดไปคุยห้องไก่เกลี่ยที่ศูนย์ลำรงธรรมอำเภอทุ่งสงศ์ค่ะ
ท่านประหลัดอำเภอทุ่งสงศ์เป็นเป็นคนกลางนั่งคุย
แล้วตอนนั้นจบยังไงคะที่ศูนย์ดำรงธรรม
ก็คือตรวจเลือดใหม่ให้หนู
แล้วก็ขอถอดชื่อออกจากสถิติผู้ป่วยโรคเอดแล้วก็เงิน
เขาบอกว่าเงินเยียวยาเบื้องต้นเขาให้ได้แค่นี้

แล้วตอนที่ไปคุยที่ศูนย์ดำรงธรรมคือ

ไม่เคยมีค่ะเขาบอกว่าภายในสามสิบวัน
เขาจะส่งหนังสือมาบอกหนูว่า
ที่พูดกันจะได้ห้าหมื่นหรือว่าน้อยห้า
ภายในสามสิบวันเขาจะส่งหนังสือมาให้หนูค่ะ
แล้วเขาเพิ่งจะส่งหนังสือมาให้หนูห้าวันก่อนที่หนูจะขึ้นมาที่นี่ว่า
ให้หนูไปเซ็นไปติดต่อกับโรงพยาบาลภายในสามสิบวัน
เพื่อรับเงินค่าสินใหม่ทดแทนเบื้องค่าเยียวยา

วันนั้นใครเป็นใครเป็นคนกลางให้นะคะ
ท่านประหลัดไอ้ลอยรองประหลัดประหลัดอำเภอทุ่งสงศ์ค่ะ

แกก็นั่งไกลเกลี่ยเพื่อให้เข้าใจตรงกันประมาณนั้น

แล้วท่านเป็นคนท่านเป็นคนพูดจบไหมก่อนที่จะแยกย้ายกันวันนั้นที่

พูดว่าไงคะคือข้อสรุปจากปากประหลัดคืออะไรคะ
ก็คุยกับทางโรงพยาบาลก็คือให้ยินยอมคุยกันดีๆเพื่อว่าอย่าได้เป็นมีข่าวมีข่าวประมาณนั้น

ไม่ได้เซ็นรับแต่ว่าเซ็นคือไก่เกลี่ยเรียบร้อยคือยอมรับ
ขออนุญาตแทรกคุณมณีรัฐนิดนึงเซ็นไกล่เกลี่ยแปลว่าอะไรคะ

แต่ในมุมหนึ่งนะก่อนที่จะไปไก่เกลี่ยเนี่ย ผมอะมีคนลงไปตามแล้วถึงได้มาให้ไก่เกลี่ยคือ
มณีรัฐยื่นไปที่ศูนย์ตั้งนานแล้วหลายเดือนด้วยซ้ำไปไม่มีใครหยิบขึ้นมาทำเลย

อันนี้หมายถึงคือลงคือที่บอกว่าตั้งหลายเดือนแล้วคือแจ้งศูนย์ดำรงธรรม

ไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรมร้องเรียนสื่อมวลชนในพื้นที่ก็ไม่มีใครช่วยเหลือเขา
เพราะฉะนั้นเอกสารที่มีออกมาเนี่ยนะคะว่ามีการแจ้งผลการพิจารณาข้อร้องเรียน
แล้วก็มีการเซ็นเอกสารโดยผู้มนวยการโรงพยาบาลที่เกิดเหตุเนี่ย

ใช่ค่ะให้หนูเข้าไปติดต่อเพื่อขอรับเงินเยียวยา
เพื่อรับเงินเยียวยาภายในสามสิบวัน
เพราะฉะนั้นณตอนนี้เรียกว่ายังไม่จบ

ยังไม่จบนะอ่าไม่ไม่ใช่ว่าไปรับมาแล้วนะ

เราไม่ได้รับกับมือแต่เขามีโอนเข้าทาง
ไม่มีทั้งธนาคารบัญชี
ไม่มีแม้กระทั่งคนใกล้ตัวคนในครอบครัวไหมคะ

ทีนี้เดี๋ยวให้มาเล่าว่าเรื่องมันไล่ลำดับมายังไง
ทนายรณรงค์คือตอนนี้ไปร้องที่กระทรวงสาธารณสุข
วันนี้เพราะฉะนั้นข่าวที่ออกมาดิฉันสูบถูกไหม

สอบข้อเท็จจริงว่าพลาดจริงไหมผิดตรงไหน
และก็คงต้องสอบตัวผู้ปฏิบัติงานด้วยถูกไหมคะ

ซึ่งอันนี้คือชุดเนี่ยเป็นชุดส่วนกลางไปหรือเขาตั้งสอบกันตาม
ผมขอให้ส่วนกลางเข้าไปสอบนะครับเรื่องนี้เพราะว่ามันจะได้มีความกระจ่าง
คือวันนี้ที่ไปไม่ได้แค่ว่าเยียวยาคุณมณีรัฐนะ
ผมต้องการรู้คำตอบว่าเครื่องที่เขาอ้างว่าผิดพลาดเนี่ย
มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นแบบคุณมณีรัฐอีกไหม

มีคนร้องเรียนคุณเข้ามาในในเพจของชมรมนะคะ
มีแค่เคสเดียวแต่ว่าคำอธิบายวันนั้น
ที่เราไปเอาเวทระเบียนคือบอกว่าความผิดพลาดเกิดจากเครื่องตรวจ
พอบอกว่าเกิดจากเครื่องตรวจไม่ได้เกิดจากหมอที่ทำการรักษา
เราก็ถามว่าแล้วเครื่องตรวจมันผิดพลาดได้เหรอ
ถ้ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นกับเคสนี้ได้แล้วเคสอื่นล่ะ

ตั้งแต่มีข่าวเนี่ยมีมีใครที่ร้องเรียนจากโรงพยาบาลเดียวกัน
ในกรณีการตรวจเลือดเหมือนกันมาที่เครือข่ายคุณหมอ

ค่ะยังไม่มีนะ ซึ่ง อันนี้เราสันนิษฐานนะคะ ยังไม่มีครับ
คือถ้าผิดพลาดกับคุณมณีรัฐเนี่ยมันเป็นไปได้

บอกว่าเลือดเขาทำปฏิกิริยากับน้ำยาพิเศษ

บอกว่าเลือดหนูเป็นบุคคลพิเศษที่
โปรตีนในเลือดมากเกินไปอะไรประมาณนั้น
จนทำให้ปฏิกิริยาต่อแผ่นกรวด

คือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดใช่ไหมคะ

ครั้งล่าสุดที่หนูไปยืนยัน

เขายังไม่ให้ใบรับรองเพศหนู
คือหนูเขาต้องส่งเลือดหนูไปตรวจ

เดี๋ยวนะวันนั้นคือหกสองหรือห้าเจ็ดคะ

ที่บอกว่าผิดพลาดครั้งแรกมันห้าเจ็ดหรือเปล่า

ทีนี้อยากเล่าหกสองก่อนใช่ไหม

ก็หนูไปศูนย์ดำรงธรรมไก่เกลียดเรียบร้อยแล้ว

เขาก็ตรวจเลือดใหม่ยืนยันให้หนูอีกครั้งนึง

ผลเลือดหนูเขาบอกว่ายังไม่ปกติ

เพื่อจะส่งเลือดหนูไปโรงพยาบาลมหาราชตรวจโรงพยาบาลมหา
ราชตรวจแผ่นตรวจที่ดีที่สุดยี่ห้อที่ดีที่สุดแล้วโรงพยาบาลมหาราชบอกว่า ผลเลือดหนูปกติไม่มีเชื้อเอชไอวี แล้วพยาบาลที่ บอกไปดำเนินเรื่องให้หนู
เขาก็บอกว่ามันอยู่ที่แผ่นตรวจ
เขาบอกว่าแผ่นตรวจมันมันยี่ห้อนี้

เลือดหนูก็ยังเหมือนเดิม

ซึ่งโรงพยาบาลที่เกิดเหตุเนี่ยใช้
ใช้คือจริงวิธีการตรวจมีหลายแบบนะคะ

เขาใช้แบบเดียวไหมคะที่โรงพยาบาลนั้นน่ะ
ใช่เขาบอกเขาใช้แบบยี่ห้อนี้

เขาใช้ยี่ห้อนี้ก็ผลเลือดหนูก็ไม่ปกติ
แล้วก็โรงพยาบาลมหาราชเอายี่ห้อที่ดีที่สุดให้

เพราะฉะนั้นสองโรงพยาบาลใช้ชุดตรวจคนละอย่างกัน
ละอย่างกันนะคะทีนี้พอไปตรวจที่โรงพยาบาลที่สองแล้วเนี่ย

แล้วตกลงเขาสรุปกันว่ายังไงอะ
โรงพยาบาลมหาราชสรุปว่าหนูไม่เป็น
แล้วทางโรงพยาบาลแรกพอรับมาจาก มหาราชปุ๊บ

เขาก็พูดเกินว่าอย่างนี้ก็ต้องดำเนินการ
เกี่ยวกับบริษัทแผ่นตรวจแผ่นน้ำยา
เพราะว่าเขาก็น่าจะดำเนินการต่อไปแบบนั้น
อันนี้เป็นหมอพูดหรือนางพยาบาลพูดหรือว่าเป็นผู้บริหาร
พยาบาลกับนิติกรก็พูดไปอ๋อมีนิติกรประกบใช่ไหมคะใช่ค่ะอ่าทีนี้สรุปว่าทาง
พยาบาลแรกที่ตรวจเราเนี่ยนะคะยอมรับว่าผลผิดพลาดจริง
มันก็เลยมีเอกสารออกมาพูดถึงการไกล่เกลี่ยที่มีจำนวนเงินห้าหมื่นใช่ไหมคะ คือมันจะไม่ตอบอย่างนั้น

ผลการตรวจของโรงพยาบาลที่พิศนุโลก
นะฮะโรงพยาบาลชาติการนะที่เขาตรวจให้กับที่
ในพื้นที่นครศรีธรรมราชเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน
โรงพยาบาลที่พิศนุโลกเนี่ยก็ตรวจครั้งแรก
ทำไมอีกที่หนึ่งมันตรวจแล้วมันเจอ

มาตรฐานในการรักษาแตกต่างกัน
แต่เรายังไม่ได้ลงไปขนาดที่ว่าเขาใช้เครื่องอุปกรณ์ตรวจ

แต่ในมุมหนึ่งเรามาใช้บริการทางการแพทย์

ใช่ไม่เรียนเข้าใจแต่ว่าคือมันอาจจะต้องแยกพูด

พูดถึงเครื่องก็โรงพยาบาลที่พิสุนโลกตรวจไม่เจอ

แล้วมันมีอะไรแตกต่างกันกับของที่นครศรีธรรมราช
ทีนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราไปถามทางท่านผู้ตรวจการ
ของกระทรวงสาธารณสุขด้วยเพราะเราคาใจมาก

อ๋อเรื่องนี้เหรอคะ อ๋อเอ๊ะตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุการณ์ได้พบผู้อำนวยการของโรงพยาบาลบ้างไหมคะ ครับ
โรงพยาบาลผู้อำนวยการเกณฑ์ดีมากนะคะ
วันนั้นโรงพยาบาลทุ่งสงศ์ตรวจให้หนูแต่ว่าเลือดยังไม่ปกติ
สั่งการให้รถตู้เอาเลือดหนูไปมหาราชเลย
บอกว่าถ้าว่าเลือดหนูยังไม่ปกติให้มหาราชตรวจ
ถ้าว่ามหาราชตรวจไม่ปกติก็ไล่มาโรงพยาบาลพิศนุโลก
ว่าเขาใช้น้ำยาตรวจยี่ห้ออะไรแผ่นตรวจยี่ห้ออะไร
แล้วก็ช่วยคอนเฟิร์มตามเรื่องให้เขาด่วนเลย
คือผู้อำนวยการก็ไม่ได้เหมือนกับแบบไม่
ซึ่งการการมาของพอเนี่ยก็คือมาชี้แจงเรื่องนี้แหละที่กระทรวงใช่ไหม

แล้วพรุ่งนี้นัดไหมคะกระทรวงนัดไหมว่าให้ฝั่งคนไข้ไปด้วย
ยังไม่ได้นัดแต่ถ้ารู้ว่ามาผมจะไป

ไม่ได้นัดครับแต่ถ้ามาก็จะไปขอพบไปขอถามด้วย

เพราะมันไม่ได้สนุกเลยนะกับการที่วินิจฉัยแล้วมันผิดพลาด
ว่าจะเกิดจากเครื่องหรือเกิดจากบุคคลหรือเกิดจากอะไรก็ตามแต่เนี่ย

ทีนี้ค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณมณีรัฐเล่าเนี่ยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปีนี้แหละนะคะ
แล้วก็หลังจากที่เราเริ่มร้องเรียนแล้วใช่ไหมคะ

ทีนี้ขอย้อนกลับไปนะตั้งแต่ที่เกิดเหตุการณ์ครั้งแรกคือปีห้า

ตอนนั้นเอาเรียนไล่เรียงตามข่าวนะคะตอนนั้นไปฝากคันแล้วก็ทำคลอด

แฟนหนูติดคุกแล้วหนูก็ไปเฝ้าลูกพอดีลูกคนโตหนูเข้าโรงพยาบาล
แล้วก็หนูก็คลอดตอนอยู่ในโรงพยาบาลตอนเฝ้าลูกเลยค่ะ

ตามข่าวคือไปคลอดลูกคนที่สี่เมื่อปีห้าเจ็ดที่โรงพยาบาลแห่งนี้แหละนะคะ
ซึ่งการไม่ได้ฝากคัน
เราเรามีประวัติอยู่โรงพยาบาลนี้ไหมคะแบบ เป็นไข้รักษาอย่างอื่นมีไหมคะ
มีหนูก็คลอดลูกทั้งสามคนอยู่ที่โรงพยาบาลนั้น
เพราะฉะนั้นมีประวัติการตรวจเลือดตั้งแต่ลูกคนแรกใช่ไหมคะ
ลูกคนที่หนึ่งลูกคนที่สองลูกคนที่สามทุกครั้งเวลาคลอดลูก
จดตัวฝากหมดทั้งสามคนไม่เคยมีปัญหาอะไร

ทีนี้พอมาห้าเจ็ดคลอดลูกคนที่สี่แต่ว่าไม่ได้ฝากคันที่นี่
ฝากคันกับคลอดลูกมันมีมันมีผลต่างกันไหมในการมีประวัติอยู่ที่โรงพยาบาลนั้น

ไม่ทราบเหมือนกัน

แล้วตามปกติเขาต้องตรวจเด็กด้วยไหมคะ

เขาบอกเด็กยังยังไม่ต้องตรวจเพราะว่าเด็กยังเด็ก

แต่ว่านับตรวจไปหลังจากคลอดแล้วสองสามเดือนเด็กก็ไม่มีเชื้อ
แต่ก็ต้องกินยา
ตรงนี้ลำดับตรงนี้เนี่ยนะคะคือคลอดเสร็จ แล้วตรวจใช่ไหมคะ

ก็อนุมานเอาว่าเด็กก็น่าจะมี
ต้านคือต้องต้านเผื่อกันไว้จากแม่สู่ลูก
เพราะฉะนั้นตอนที่ตรวจจำได้ไหมว่าตรวจเลือดกี่ครั้ง

พอเขาแจ้งเราเสร็จเราขอให้ตรวจซ้ำไหมคะ

แล้วทางโรงพยาบาลขอตรวจซ้ำไหมคะ

แต่ว่าหนูก็ไปเอายาให้ลูกแต่ว่าเขาไม่ได้ตรวจหนู

เขาขอตรวจกี่วันหลังคลอดคะ
เป็นสองสามเดือนค่ะ

ทางโรงพยาบาลแจ้งไหมตอนนั้นว่าทำไมถึงขอตรวจซ้ำคะ
เขาบอกว่าเผื่อเขาขอตรวจซ้ำ
แต่ว่าเขาไม่ได้แจ้งอะไรแต่ก็บอกเผื่อว่าเชื้อจะมากจะน้อย

แล้วคุณแม่ไม่ได้ตรวจซ้ำ

ก็หนูเชื่อหมอหนูก็ไม่รู้เรื่องทางการเพศว่า
ต้องตรวจกี่ครั้งอะไรหนูไม่เคยศึกษาไม่รู้เรื่องเลย
พอหมอบอกครั้งแรกหนูก็คิดว่าเป็น
แต่ว่าหนูก็ไม่ได้สำสนไม่ได้อะไรหนูรู้
แต่ว่าหนูคิดว่าหมอเป็นหมอรักษาคนไข้
หมอบอกว่าติดหนูก็คิดว่าเป็นแล้ว
เรานอนอยู่โรงพยาบาลกี่วันคะนับตั้งแต่วันคลอด

เอาอย่างนี้นะคะตามตามคำพูดคุณมณีรัฐเดี๋ยวก่อนช่วงโฆษณานะคะ
ตามคำพูดคือว่าเรารู้พฤติกรรมความสัมพันธ์ของเราใช่ไหมคะ

นึกไม่ออกว่าจะมีเชื้อนี้เข้าสู่ร่างกายได้ยังไง ใช่
เพราะเรารู้พฤติกรรมของเราหมดเรารู้ชีวิตเราหมด

หนูไม่สงสัยเพราะเมื่อก่อนหนูทำมาหากินปกติ

ถ้าเป็นผู้ชายหนูก็ไม่รู้หนูก็คิดไปหลายแง่หลายมุม
แต่ว่าหนูว่าเขาก็ไม่เคยที่ว่าจะมีนิสัยเจ้าชู้
แต่ว่าเบื้องหลังเราไม่รู้เผื่อแอบซ่อน
ก็ไม่รู้แต่ว่าตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์

ซึ่งได้บอกเขาไหมคะ
ก็แฟนรู้แล้วว่าหนูท้องแต่เขาเข้าเรือนจำซะก่อน

พอหลังคลอดลูกได้เดือนหนึ่งเขาก็ออกมา
ค่ะแล้วเราได้บอกกับสามี
ไม่เคยได้พูดพ่อแม่สามีญาติพี่น้อง
ไม่เคยได้ยินจากปากหนูว่าหมอบอกว่าหนูมีเชื้อเอชไอวี

ไม่กล้าบอกไม่กล้าคุยกับใครทั้งสิ้น

คือเรารู้พฤติกรรมของเราทีนี้สิ่งที่เราสิ่งที่เรารู้เนี่ย
มันไม่อยากจะเช็คกับสามีเหรอว่า
เธอไปตรวจไหมอาจจะไม่ต้องบอกว่าเราเป็นนะคะ
แต่เหมือนกับพาเขาไปตรวจร่างกายว่าเอ๊ะมัน
แล้วเราจะมาจากไหนล่ะ ไม่กล้าบอกใครเลยไม่กล้าคุยกับใครเลย
ชีวิตมันเปลี่ยนใช่คือ
มันบอกไม่ถูกสติแตกหมดเลย
เหมือนจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำว่าหนูทำไมถึงมาตกเป็นโรคนี้อะไรแบบนี้
ตอนที่หมอให้ยาต้านไวรัสเนี่ยนะคะ

ลูกกินตามปกติ ลูกกินตลอดแต่ว่าหนูไม่กิน
แม่ล่ะ ไม่เคยกินแม้แต่เม็ดเดียวเลยค่ะ

หนูคิดว่าหนูไม่อยากจะกินถ้าตายก็คือตายไปเลยแต่ว่าหนูไม่ให้ลูกตาย
อ้าวแล้วถ้าแม่ตายลูกอยู่กับใคร
ไม่รู้หนูนาทีนั้นหนูคิดอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น
หนูไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อเลยหนูไม่กล้าสู้กับสังคม

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลูกคนที่ห้าไปโรงพยาบาลเดิม
แล้วก็ตรวจเหมือนกัน ผลออกมาว่า
ก็เด็กยังกินยาต้านก็มีเชื้อได้เหมือน
ลูกคนที่ห้าคือกับลูกคนที่สี่ลักษณะเหมือนกัน
แล้วเขาตรวจแม่ตอนคลอดลูกคนที่ห้าว่ายังไง

หนูปวดท้องไปแล้วก็
สักครู่นี้คุยกันต่อนะคะเพราะจริงรายละเอียดเยอะนะคะ
ที่ฉันสรุปให้ว่าลูกเนี่ยทั้งหมดห้าคนเนี่ยนะคะ
คลอดที่โรงพยาบาลนี้หมดเลยนะคะ ลูกที่หนึ่งสองสามเนี่ย
ฝากคันด้วยคลอดด้วยมาคนที่สี่เนี่ยแหละ
ตอนที่ได้รับการตรวจตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเนี่ยนะคะ

แล้วทีนี้เราก็ไม่ไปตรวจซ้ำ อ่า ไม่ได้ไปตรวจ

ตามที่โรงพยาบาลเขาขอตรวจซ้ำนะคะ
แต่ว่าลูกเนี่ยเขาให้ยาต้านไวรัสมา
เราก็ให้ลูกกิน แล้วสองสามเดือนที่เขานัดแม่และลูกเนี่ย ใช่ค่ะ
คือพอตรวจน้องเนี่ยน้องก็ไม่มีเชื้อ

โดยที่มีคำอธิบายไหมคะว่าที่น้องไม่มีเชื้อคือว่า
เป็นเพราะว่ายาต้านไวรัสหรือว่าเพราะอะไร

แล้วเขาบอกให้เราดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ปกติหนูเขาไม่ได้บอกอะไร
แต่ว่าคือให้ลูกเขาแค่บอกให้ลูกกินยาให้ตรงเวลา
แล้วทางโรงพยาบาลจ่ายยาอย่างอื่นมาให้ไหมคะคุณมณีรัฐ

ของหนูเองหนูตั้งแต่มาจากโรงพยาบาลหนูก็ทิ้งเลย

มันไม่ใช่โรคฉับพันธุ์นะทราบใช่ไหมโรคนี้

คือมันมีบางโรคที่ร้ายแรงกว่าโรคนี้ทราบเนอะใช่

แล้วตอนนั้นลูกก็เพิ่งคลอดนะคุณแม่
หนูไม่กินเลยหนูแอบทิ้งด้วย

แล้วก็หนูก็ไม่เคยบอกใครก็ทิ้งเลย
แต่ว่าลูกหนูก็บอกว่าลูกไม่สบายตั้งแต่คลอด

ลูกคนที่ห้า ขออนุญาตคือเรียนเข้าใจว่าข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันอยู่วันนี้
มันเป็นข้อมูลส่วนตัวมากนะคะขออนุญาตนะคะ
คือในส่วนของการมีความสัมพันธ์กับสามีแล้วปรากฏว่ามีน้องคนที่ห้าเนี่ย

ไม่ได้บอกค่ะ แต่ว่าคือสามีก็รู้เกินแล้วน่าจะคือข่าวลือในหมู่บ้านพ่อแม่อะไรก็
คือน่าจะรู้บ้างแล้วแต่หนูไม่ได้บอกจากปากหนูค่ะ
ใครไม่เคยรู้จักปากหนูเลยตลอดเวลาห้าปี

ไม่เคยถามค่ะ
ทางโรงพยาบาลแนะนำไหมคะว่าหลังจากที่ตรวจพบแล้ว
แล้วเราไม่ตรวจซ้ำนะอันนี้วงเล็บไว้เขาเรียกแต่เราไม่ตรวจซ้ำนะ
แล้วเขาต้องใช้ชีวิตยังไงต้องต้องใช้ชีวิตในครอบครัวการเป็นคุณแม่การเป็นภรรยาเนี่ยเขา

เขาก็บอกห้ามแพร่เชื้อเราเป็นแล้วถ้ามีเพศสัมพันธ์ต้องใส่ถุงยางเขาก็แนะนำแค่นั้น
แล้วตอนลูกคนที่ห้าอันนี้คือตั้งใจอยากมีน้องคนที่ห้า
ตั้งใจค่ะพอดีเขาติดออกมาจากคุกก็หนูก็ดันพลาด
อ่าไม่เป็นไรแต่ทีนี้ตอนนั้นน่ะคุณมณีรัฐไม่ได้ป้องกันเหรอคะ

คือที่ฉันถามในวันที่อยู่ณวันนั้นนะตอนนั้นไม่ ไม่ไม่
หนูเคยให้แฟนเคยแฟนออกมาจากคุกใหม่หนูเคยบอกให้ใส่ถุงยาง
เขาเขาไม่เอาเขาปฏิเสธหนูบอกใส่
หนูเคยเคยที่ประสิทธิ์จะไม่ไม่ร่วมนอนกับเขาแต่ว่าคือเขาเขาไม่เขาไม่ใส่
แต่หนูไม่ได้กล้าหนูไม่เคยบอกเขาว่ามันมีเชื้อนี้หมอบอกว่ามีเชื้อนี้
แต่คือหนูใช้คำพูดให้เขาบังคับให้เขาใส่ถุงยางเขาไม่ใส่
เพราะฉะนั้นคือพยายามสื่อสารแล้ว

ทีนี้ พอทราบว่าตั้งคันคนที่ห้า ตอนนั้นก็ยังไม่บอกใคร
ไม่บอกใครเลยค่ะหนูแอบจนใกล้จะคลอดถึงต้องไปโรงพยาบาล

ตอนที่รู้ว่าเราตั้งท้องเนี่ยนะคะตอนนั้นได้ไปโรงพยาบาลทันทีเพื่อปรึกษาไหม

ไม่ได้ไปไม่นู่นเลยค่ะเก็บตัวอยู่ที่บ้านตลอดเลยค่ะ
แล้วเราก็ตั้งคันจนคลอดน้องคนที่ห้าออกมาก็ไม่บอกสามี

ตอนนั้นใจคุณแม่คิดยังไงคะ
คิดมากที่สุดเลยค่ะคิดมากกลัวลูกออกมาจะไม่สมบูรณ์ด้วย
กลัวอะไรใหญ่หลังแต่ว่าคือไม่กล้าจะบอกใคร
กลัวคนรู้ด้วยแต่ก็คือคนรู้ว่ารู้แล้วแต่คือไม่กล้า
ทำไมเราถึงไม่ตัดสินใจไปปรึกษาขอข้อมูลจากโรงพยาบาลล่ะคะ
หนูไม่กล้าปลีกตัวออกไปไหนเลยหนูไม่กล้าไปไหนเลย
แล้วกลัวแฟนรู้ด้วยกลัวคนรู้ด้วยคือไม่กล้าค่ะ
ที่คุณมณีรัฐบอกเมื่อสักครู่นี้คือก็ห่วงนั่นแหละว่าลูกจะเป็นอะไรไหม
เพราะตอนนั้นเราก็เชื่อข้อมูลว่าเรามีเชื้อนี้อยู่ในร่างกาย
ทีนี้ตอนนั้นจังหวะของการตั้งคันลูกคนที่ห้าซึ่งมันก็หลายเดือนนะกว่าคุณแม่จะคลอด
ไม่คิดว่าเราควรจะไปโรงพยาบาลเพื่ออย่างน้อยนะคะอย่างน้อยป้องกันเด็กเหรอคะ ก็ไม่

น้องลูกคนที่สี่เนี่ยนะคะที่บอกว่าตั้งแต่คลอดเนี่ยเขาก็รับยาต้านไวรัสมาเลยเนี่ยนะคะ

ได้ตัวเองไม่ได้ได้แต่ของลูกมา

ทำเรื่องเข้าแต่ของของลูกคือ
รักษาลูกแต่ว่าของหนูไม่ได้ทำบัตรเพื่อเข้ารักษาตัวเอง
เอ๊ะแล้วโรงพยาบาลไม่ได้ท้วงขึ้นมาเหรอคะ?
คือคุณมณีรัฐอ้างว่าตัวเองไม่ได้กินอันนี้
โรงพยาบาลคงไม่ทราบนะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงคงไม่ทราบ
แต่ประเด็นว่าไม่จ่ายยานี่โรงพยาบาล ทำไมไม่จ่ายอะคะ

หนูไม่ได้ทำบัตรผู้ป่วยเขารับยาอะไร
คือมันต้องทำบัตรแยกออกมาใช่ไหมคะว่า

ไม่เป็นไรเดี๋ยวทีนี้สุดท้ายก็คลอดลูกคนที่ห้า
แล้วเหมือนกันไหมคะสองสามเดือนเขาก็นัดเด็กไปตรวจ
แล้วก็ให้ยาต้านไวรัสตั้งแต่คลอดเหมือนกันไหม
คนที่ห้าไม่ได้นัดให้หนูไปนัดเปลยาต้านเรื่อยเลย

เท่ากับว่าตอนที่คลอดลูกคนที่ห้าเขาทราบอยู่แล้วว่าประวัติคุณมณีรัฐเป็นยังไงใช่ไหม

คนที่ห้าให้หนูแค่ยาบำรุงยาต้านไวรัสหนูไม่ได้ค่ะ
แต่อันนี้เขาต้องจ่ายคุณสิเพราะอันนี้คือหลังคลอดแล้วตรวจไงถูกไหมคะ

หนูได้แค่ยาบำรุงเลือดกับยาแก้อักเสบแล้วก็แก้ปวด

คลอดเขาตรวจเลือดก่อนหรือตรวจเลือดหลังคลอด
คือในขณะห้องคลอดหนูเข้าตรวจในขณะนั้นเลยไปถึงหนูก็ตรวจเลยยังไม่ทันคลอดค่ะ อ่า
ปวดท้องไปแล้วก็เจาะเลือด
ทีนี้ตอนที่ตรวจคนที่ห้าเนี่ย เขามาแจ้งเราอีกไหมคะ
ก็ไม่แจ้งอะไรนะคะเท่าแต่ว่าเขาก็ยาต้านเด็กเลย

ใช่ค่ะจะไม่มีการสอบถามข้อมูลเยอะเหมือนคนที่สี่
แล้วตอนคนที่ห้าเนี่ยมีการนัดมาขอตรวจซ้ำไหมคะ

ค่ะ เรียนขอทิ้งประเด็นไปที่คนที่ห้าก่อนเพราะว่าพอคนที่หกขออนุญาตนะคะเพราะว่ามันเป็นข่าวแล้วนะคะก็
ก็ตัดสินใจเปลี่ยนคู่ชีวิตใช่ไหมคะ
คือเลิกกับพ่อของลูกเลย

มาได้แฟนแต่ว่าคนบ้านเดียวกันก็รู้เรื่องประวัติหนูรู้จักกันมาก่อน

แล้วก็พอได้ร่วมหอกันแล้วเนี่ยนะคะก็มีลูกคนที่หก

เดี๋ยวที่ฉันค่อยมาคนที่หกเอาประเด็นเรื่องของโรงพยาบาลเดียวกันนะคะแล้วก็ครอบครัวเดียวกันก่อนน้องห้าคน
ภาคนะคะผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยนะคะ
เพราะว่าอาจารย์จะเป็นคนที่บอกได้ว่า
อะไรมันจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดแบบนี้ขึ้นบ้าง

ตรวจของเอกชนแต่ละเจ้าที่แต่ละโรงพยาบาลเลือกไม่เหมือนกัน
หรือว่าความเชี่ยวชาญของผู้ตรวจนะคะหรือว่าวิธีการปฏิบัติ
เพราะว่า คือ เขาต้องตรวจเช็คแค่ไหนนะคะถ้าสมมุติจ่ายยาแล้วผู้ป่วย
ไม่มารับการตรวจเลือดซ้ำนะคะหรือว่าจ่ายยาไปแล้วไม่ได้ตรวจเลือดซ้ำ
หรือว่าเอกใจไหมทำไมคุณแม่มีน้องคนที่สี่แล้วพอมีมาคนที่ห้าแล้วเนี่ย
คือลักษณะของโรงพยาบาลหรือวิธีปฏิบัติการลักษณะแบบนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้าง
เอาอย่างนี้ระหว่างรอสายเดี๋ยวเราไปช่วงหน้าเลยได้นะคะ

ตอนคนที่หกขออนุญาตนะคะสามีท่านใหม่เนี่ยทราบไหมว่าเราเคยมีประวัติเรื่องลูก
ทราบค่ะทราบที่บ้านข่าวลือก็ทราบ
พ่อของสามีก็เคยนัดเคยใช้ให้ไปตรวจเลือด
แต่ว่าเขาก็ไม่ไปเขาไม่ไปเขาบอกว่าเขาคิดว่าไม่เป็นตั้งแต่แรก
ก็ไม่เคยไปแต่พ่อของเขาเคยบอกว่าให้ไปตรวจเลือด
ถ้าว่าเป็นเขาให้รักษากันทั้งคู่
ตอนที่คุณพ่อของสามีท่านที่สองใช่ไหมคะที่เขาให้ไปตรวจเนี่ยคือตอนนั้นตั้งคันหรือยัง

ก็เป็นสามีภรรยากันแล้วใช่ไหมคะไม่ตัดสินใจไปตรวจทั้งคู่

ขออภัยนะคะตอนนั้นมีป้องกันไหม
ก็ไม่ได้ป้องกันแต่ว่าก็คือเขาพ่อของเขาใช้ไปตรวจแต่เขาไม่ตรวจ
แต่สามีคุณมณีรัฐเนี่ยเชื่อว่าคุณมณีรัฐไม่ได้เป็น

ทำไมเราไม่คุยกับสามีของน้องห้าคนเหมือนกับที่คุยกับสามีท่านนี้นะคะ

เขาไม่มีเวลาเปิดใจกับหนูหรอกค่ะ

เอาอย่างนี้คือพอมาคนที่หกไม่ได้ฝากคันเหมือนกัน
ที่โรงพยาบาลชาตการใช่ไหมคะที่พิศนุโลก

คือฐานคนไข้หนูเป็นผู้ป่วยเอสไอวี
มันมีอยู่ในระบบอยู่แล้วข้อมูลหนู
ตกลงเราอยู่ในฐานหรือไม่อยู่ในฐาน
ข้อมูลหนูชื่อหนูอยู่ในสถิติผู้ป่วยโรคเอดของประเทศค่ะ
แล้วทำไมบอกว่าตอนที่ไปรับยาที่นครศรี

ถ้าว่าเข้าโรงพยาบาลต้องทำบัตรรับเพื่อรับยาของลูกของหนู

ใช่ค่ะการการทำบัตรเพื่อรับยากับการเข้าไปมีบัญชีในผู้ป่วยโรคนี้เนี่ยไม่เหมือนกันเหรอคะ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ไม่รู้แต่ว่าชื่อหนูอยู่ในสถิติผู้ป่วยของประเทศ อ่าไม่เป็นไรทีนี้พอมาที่พิศนุโลกแล้วยังไงต่อนะพอคลอดลูกเสร็จแล้ว พอคลอดลูกปุ๊บ
คือหนูมีบัญชีผู้ป่วยก็เขาก็ต้องจ่ายยาให้เด็กให้เด็กยาต้านก่อนกันไว้ก่อน
เป็นไม่เป็นเขาต้องจ่ายเพราะว่าเผื่อว่าเป็นจริง
แต่ว่าเขาตรวจเลือดออกมาปุ๊บคือมันไม่ตรงกัน
ข้อมูลหนูผู้ป่วยสถิติคือหนูเป็นผู้ป่วยโรคเอด แต่ว่าเลือดหนูมันไม่ตรงกัน

ตรวจหลายรอบมากตอนที่อยู่โรงพยาบาลก็หลายรอบแล้วก็ พออยู่โรงพยาบาลปุ๊บเขาก็บอกแล้วว่า เหมือนจะได้ข่าวดี
เขาก็เลยนัดหนูว่าไปตรวจใหม่แต่หนูไม่กล้า

ใช่เขาก็เลยให้หมอมาตรวจเลือดหนูถึงที่บ้านที่พิศนุโลกเลยค่ะ
ตกลงที่พิศนุโลกที่โรงพยาบาลชาติการเนี่ยตรวจทั้งหมดกี่รอบคะ สาม
รอบสี่รอบเลยค่ะหลายรอบมากเพื่อความแน่ใจเขาตรวจให้หนูแบบนี้เลยค่ะ
พักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับคุณหมอประพันธ์นะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์ประพันธ์พานุภาคนะคะ

ครับ สวัสดีครับ ค่ะ อาจารย์ขาขอเข้าเป้าก่อนนะคะ
คือว่าแต่ละโรงพยาบาลไม่ว่าจะสังกัดรัฐหรือว่าเป็นเอกชนเนี่ย
เป็นไปได้ครับที่จะไม่เหมือนกันครับ
ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลใหญ่หรือโรงพยาบาลเล็กนะครับ
อยู่ที่ว่าเขาจะสั่งซื้อชุดยี่ห้อไหนเพราะมันมีหลายยี่ห้อให้เลือกครับ
แล้วแต่ละยี่ห้อของแต่ละเอกชนที่เขาขายเนี่ย
เปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดมันต่างกันเยอะเหรอคะอาจารย์
ไทยนะครับก่อนที่มีชุดจะเข้ามาขายได้
ก็จะต้องตรวจก็จะต้องทดสอบก็เรียกว่าทดสอบประสิทธิภาพนะครับ
โดยห้องปฏิบัติการหลายแห่งเลยนะครับ
แล้วถ้าเผื่อผ่านเกณฑ์ของเขาเช่นถ้าเผื่อว่าต้องมีความเรียกความไว
จะต้องเกิน เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขายได้
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีการควบคุมมาตรฐานว่าแบบไหนถึงจะขายได้ครับ
อาจารย์คะมันมันเป็นเรื่องปกติไหมคะที่ตรวจครั้งแรก
ทางโรงพยาบาลหรือองค์กรนั้นจะขอตรวจซ้ำอีกรอบค่ะ

ครับเป็นเกณฑ์ปฏิบัติของประเทศไทยเรา
ว่าถ้าเผื่อตรวจครั้งแรกที่เรียกว่าตรวจคัดกรอง
ถ้าตรวจเจอนะครับโรงพยาบาลนั้นครับจะต้องใช้เลือดขวดเดิม
หรือว่าจะเจาะเลือดขวดใหม่ถ้าเกิดเกรงว่าเนี่ยจะมีการสลับเลือดกัน
เพื่อที่จะตรวจซ้ำด้วยอีกสองวิธีซึ่งแตกต่างจากวิธีแรก
แล้วถ้าทั้งสามวิธีมันคล้องจองตรงกัน
ก็จะบอกสรุปคนไข้ว่าเขาติดเชื้อครับ
อันนี้เป็นวิธีปฏิบัติซึ่งเป็นเกณฑ์เนี่ยใช้กันมานานแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ขอแค่ตรวจซ้ำเป็นรอบที่๒
แต่เขาจะขอสามรอบถูกไหมคะ จะมีการขอทั้งหมด
จะมีการตรวจทั้งหมดสามรอบถึงจะยืนยันได้ว่า
จะมีตรวจทั้งหมดสามวิธีนะครับ
มันต้องเหมือนกันนะถึงจะบอกว่าคนนั้นติดเชื้อใช่ครับ
อาจารย์คะสมมุตินะคะถ้าสมมุติวิธีแรกไม่เจอ
แปลว่าจะไม่เกิดการตรวจวิธีที่สองและวิธีที่สามใช่ไหมคะ

แต่ถ้าเจอวิธีแรกที่ตรวจไปแล้วเจอ
จะขอตรวจวิธีที่สองซึ่งสมมุตินะคะ
สมมุติวิธีที่สองไม่เจอคือถ้าสมมุติต่างกันเนี่ยนะคะ
วิธีที่สามยังไงก็ต้องมาถูกไหมคะ

งั้นเอามา อาจจะเจอหรือไม่เจอก็ได้
ถ้าเผื่อในกรณีที่หนึ่งในสามไม่ตรงกัน
ก็จะไม่บอกคนไข้ก็จะบอกว่าเนี่ยยังไม่แน่นอน
ตรวจซ้ำใหม่สองหรือสี่สัปดาห์หลังจากนั้นครับ ค่ะ

แม้ว่าครั้งแรกเจอครั้งที่สองไม่เจอยังไง
ครั้งที่สามต้องมาให้ครบเพราะมันได้เริ่มตรวจครั้งแรกไปแล้ว

ใช่ครับอ๋อสองครั้งครับ ค่ะ
และจะไม่มีเช่นวิธีที่หนึ่งเจอ
วิธีที่สองเจอวิธีที่สามไม่ต้องแล้ว
เพราะว่ามันสองในสามแล้วไม่มีอย่างนี้นะคะ
ครับเขาแนะนำให้เจาะให้ให้แนะนำให้ทำสามวิธีใน
คือวิธีปฏิบัติแนวปฏิบัติในบ้านเราครับ
อาจารย์คะคำว่าสามวิธีคือวิธีการตรวจก็แตกต่างกันสามแบบ
แล้วก็ใช้อุปกรณ์แตกต่างกันสามอย่างด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับที่พูดนั่นก็คือถูกต้องครับ
ก็คือว่าต้องใช้วิธีการซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ

วิธีการจะต้องหรือว่าหลักการของการตรวจจะต้องไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะอาจารย์คะอันนี้เนี่ยในส่วนของคุณมณีรัฐ

คุณมณีรัฐเธอยืนยันว่าหลังจากที่เธอถูกตรวจแล้วเนี่ย
ตัดสินใจที่จะไม่ไปตรวจนะคะแต่ทีนี้คำถามคือว่า
แล้วคุณมณีรัฐไม่ได้ ไม่ได้กินยาต้านไวรัส
การกินยากับไม่กินยาต้านไวรัส
มีผลต่อการตรวจในครั้งถัดไปไหมคะอาจารย์
ถ้าไม่กินยาก็จะต้องไม่มีผลต่อการตรวจครั้งถัดไป

ถ้ากินยานะครับนั่นก็โอ้ย
หนึ่งในแสนคนมั่งที่อาจจะกินยา
ต้องกินยาเร็วมากด้วยนะครับนะ
มีเชื้อเข้าไปใหม่ไม่ไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งนะครับ

จะมีหนึ่งในหนึ่งในหมื่นนะครับที่คนที่กินยาแบบเนี้ย
ที่โอกาสที่จะแอนติบอดี้หรือตรวจไม่เจอนะครับ
รู้จักจากที่เคยตรวจเจอเดิม
อาจจะกลายเป็นตรวจไม่เจออันนี้เป็นไปได้ครับ
แต่ไม่ได้แปลว่าเขาหายขาดจากการติดเชื้อ
อาจารย์ค่ะมีสองชั้นที่มันซ้อนกันอยู่ค่ะ

คือคนที่ติดเชื้อ แล้วรับยาเร็ว
แล้วกินสม่ำเสมอตามคำบอกเลย ครับ
เป็นไปได้ที่การตรวจครั้งถัดไป
ใช่ครับหนึ่งในหมื่นหนึ่งในแสนครับ

เป็นไปได้อ่าใช่ครับทีนี้ถ้าคนนี้เนี่ยนะคะตรวจ
แล้วกินยาเร็วสม่ำเสมอสุดท้ายครั้งที่สองไปตรวจ
ไม่มีเชื้อเนี่ยวิธีการตรวจต้องตรวจซ้ำไหมคะ
ในครั้งที่สองต้องตรวจซ้ำไหมว่าเอ๊ะตกลงมันเกิดความผิดพลาด
หรือว่าเป็นเพราะว่ากินยาก็เลยตรวจไม่เจอในครั้งที่สอง

แพทย์ที่ที่ตรวจรักษาก็จะต้องก็ต้องหาวิธีการ
ต้องเอาเอาพิสูจน์ให้แน่ชัดเลยครับว่า
การที่เจาะเลือดครั้งที่สองไม่เจอ
ขณะที่ครั้งแรกเนี่ยมันเจอชัดเจนเลยนะครับ
นะฮะแล้วครั้งที่สองไม่เจอเนี่ยนะครับนะฮะ
ซึ่งบอกว่าเป็นไปได้หนึ่งในหมื่นหนึ่งในแสนนะครับนะ
แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้ติดเชื้อ
หรือว่ามันยังไม่มีหรือว่าไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีเชื้ออยู่ในร่างกาย

เช่นตรวจหาระดับปริมาณเชื้อในเลือด
ต้องไปดูว่าเนี่ยมันยังมีฝังแฝงตัวอยู่ใน นิวเคลียส
หรือว่าในในเซลล์

เพราะว่าถ้าหยุดยานะครับนะเชื้อมันจะกลับมาใหม่
บางคนก็หยุดยาแต่หยุดยาก็จะต้องติดตามเลือดของเขา

นะคนไข้เกือบทุกคนเลยที่ที่เป็นในลักษณะนี้นะครับนะฮะ

เชื้อจะกลับมาใหม่ภายในสองสัปดาห์ถึงแปดสัปดาห์
คำว่าเชื้อกลับมาใหม่แปลว่ากลับมาในระดับที่ถ้าตรวจก็จะเจอใช่ไหมคะ
คือเชื้อกลับมาใหม่ที่เพียงแต่ว่าวัดปริมาณเชื้อในเลือด
ซึ่งบางคนกินยาอยู่วัดแล้วมันก็ไม่หาหาไม่เจอ
แต่ถ้าเผื่อว่าหยุดกินยาเชื้อมันจะกลับมาใหม่นะครับ
แต่จะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่
กว่าจะแอนติบอดี้นะครับที่เรียกว่าภูมิเนี่ย
จะกลับมาจนตรวจเจอนั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่ง
อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักหลังจากนั้นนะ

ค่ะทีนี้กลับมาประเด็นที่ถามอาจารย์ค่ะ
ที่ซ้อนเข้าไปอีกคือว่าที่อาจารย์อธิบายแล้ว

ก็คือลักษณะที่ผู้ป่วยนั้นมีเชื้อจริง
แล้วก็รับยาในลักษณะที่ตั้งแต่เริ่มต้น
สม่ำเสมอปฏิบัติเป๊ะทุกอย่างนะคะ
แล้วปรากฏว่าตรวจครั้งถัดมาไม่เจอเนี่ย
ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน

อาจารย์คิดว่าควรจะไปไล่หาตรงไหนเป็นหลักคะ
ครับผมคิดว่าก็คงจะต้องเอา
ผลการตรวจของแพทย์นะครับ
แล้วก็ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ
ทั้งสองโรงพยาบาลนะครับนะฮะ
มาดูร่วมกันนะครับนะฮะ
อาจจะต้องมีนักวิชาการมีผู้เชี่ยวชาญมีคนกลางแล้วครับ
ก็มาช่วยกันดูนะครับ ค่ะ
ว่าว่ามันเพราะอย่างนี้คุณจะต้องมีแน่นอนละ
ต้องมีที่หนึ่งที่หนึ่งผิดที่หนึ่งถูก

เพราะมันผลตรงข้ามกันนะครับ
แล้วเมื่อเมื่อรู้ว่าเนี่ยใครที่มันถูกแน่นอนครับ
ใครที่มันผิดก็มาดูว่าผิดเนี่ยผิดเพราะอะไร

ไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต

แล้วการตรวจจะไปอยู่ที่อาจารย์ต้องช่วยหรือเปล่าเหมือนกันนะคะ
ครับอันนี้ก็คงจะเป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขครับ

ที่พยายามถามย้ำเพื่อขจัดข้อสงสัยทุกอย่าง
ส่วนเรื่องจะเป็นยังไงเอาตกลงว่าทนายรณรงค์พรุ่งนี้จะจะไปขอพบ

แต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าจะมาถึงตอนกี่โมง
ถ้ามาจะไปขอพบคือต้องการคำอธิบายว่า
วิธีการตรวจเนี่ยทำไมสองโรงพยาบาลไม่เหมือนกัน
ผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณมณีรัฐ
แต่มันเป็นเรื่องของคนในพื้นที่เลยว่า
เราจะมั่นใจได้ยังไงแล้วทำไมหมอไม่แจ้งเราล่ะว่า
ถ้าโรงพยาบาลที่ตรวจว่าเจออย่าเพิ่งเชื่อ

หรือทำไมไม่แจ้งว่าต้องตรวจอีกสองครั้งเพื่อยืนยัน
ใช่ไหมคะอ่า มันแต่อันนี้คือไปคลอดลูกสองคน

ทีนี้ลักษณะการร้องเรียนขอสุดท้ายแล้ว
คือเราแค่ต้องการความกระจ่างหรือจริงแล้ว
มันต้องไปถึงการฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายเยียวยาต่าง

แต่เบื้องต้นตามกฎหมายเขามีสิทธิ์ได้เยียวยา
กรณีที่มีความเสียหายเกิดขึ้น อืม
เคสละ สี่แสน บาท ตามวงเงินตามกฎหมายนะครับ
แล้วก็ขอให้ตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วย
หลังจากนั้นจะฟ้องหรือไม่เป็นสิทธิ์ของเขา
เพราะกฎหมายเยียวยาแล้วเบื้องต้นสี่แสน
แต่ต้องรอทางกระทรวงพิจารณาก่อน
ค่ะคือวันนี้เรายังไม่ได้มีเวลาที่จะคุยไปถึงน้อง

แต่ยังไงซะอันนี้พอได้ข้อมูลแล้ว

ขออภัยบางคำถามมันจะลากลงไปหน่อยนะค่ะ

สักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ